ต่างทั่วประเทศท่ามกลางความแปรปรวนที่ยังคงต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
รวมไปถึงโอกาสการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ปัจจัยสาเหตุนั้นยังคงเป็นตัวเดิมนะครับปัจจัยที่นำเอาความร้อนมาเยือนเมืองของเรานั้น
ยังเป็นในเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่แผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลทำให้อุณหภูมิในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนั้น
อุณหภูมิไต่ระดับครับภาพรวมทั่วไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
โดยเฉพาะช่วงบ่ายใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ทำกิจกรรมกลางแจ้งติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
มาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยก่อนในพื้นที่ภาคเหนือครับ
วันหลังจากนี้เนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งครับ
เมฆอยู่บางส่วนเท่านั้นแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรง
วันนี้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่ภาพรวมยังคงร้อนและอุอยู่นะครับ
ไปต่อกันที่บริเวณภาคอีสานนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าท้องฟ้านั้นมีเมฆบางตาครับ

ตลอด เจ็ด วันหลังจากนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิบางจุดบางพื้นที่

อาจจะทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตอนกลางวันค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
อุณหภูมิโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
อาจจะทะลุ สี่สิบสาม องศาเซลเซียต

ภาคตะวันออกครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นในระยะวันสองวันนี้

อุณหภูมิสูงสุดยังคงทรงครับ

หลังจากต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปท้องฟ้าจะเปิด

ภาคตะวันออกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่
ระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะช่วงบ่ายกับช่วงเย็นนะครับ

ในระยะนี้ยังคงต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝน

ที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณตั้งแต่บริเวณจังหวัดภูเก็ตไล่ยาวลงไปนะครับ

อุณหภูมิสูงสุดทรงนะครับประมาณ สามสิบสอง

จากการตรวจสอบก็พบว่าเจ็ดวันหลังจากนี้เนี่ยนะครับ

อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะร้อนละอุเลยทีเดียวประมาณ

ความร้อนแรงของแสงแดดด้วยนะครับ
ว่าตอนนี้เริ่มมีประชาชนเนี่ยนะครับ

กับอีกหนึ่งโค้งก็คือโค้งสายเพชรบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์
บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับมีการจราจรคับคั่งแล้วก็มีโค้งต่อเนื่องนะครับแน่นอนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ชำนาญเส้นทางบริเวณดังกล่าวนะครับและนี่คือเรื่องราวการเตรียมพร้อม
ที่จะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเยือนบ้านเกิดในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ